จะมีโอกาสมาพูดคุยนะคะ
สำหรับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบถึงโครงการสำคัญนี้นะคะ
โครงการหนึ่งอุตสาหกรรมหนึ่ง
จังหวัดสำหรับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสินค้า
ทางการแปรรูปทางการเกษตรนะคะ

เพราะว่าวันนี้ผมมีแขกคนสำคัญนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการที่
นั่นก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี

และท่านจะเป็นผู้ประกอบการที่สามารถยืนอยู่บนตลาดโลกได้อย่างภาคภูมิ
มีศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าและก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ
วันนี้ผมพูดคุยกับทางดรสมชายหานฮิรันประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรม

ผู้ประกอบการเราจะภาคภูมินะฮะท่านนะ
ไปยืนอยู่ด้วยความภาคภูมิกับความเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กับโครงการโอปอย
โครงการโอปอยหลายท่านได้รู้จักแล้ว
เป็นโครงการที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินการขึ้น
แต่วันนี้เราย้ำความสำคัญของเรื่องนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ท่านฮะโครงการโอปอยคืออะไรฮะ
โครงการโอปอยเป็นโครงการถ้าถ้าพูดภาษาเต็มก็ คือวันเอ่อเรียกว่าครับ
หนึ่งจังหวัดหนึ่งอุตสาหกรรมแปรรูปทางการเกษตร
ครับเรารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความได้เปรียบในเชิงเปรียบเทียบค่อนข้างสูงนะครับ
มันมีความหลากหลายในเรื่องของพืชผลทางการเกษตร ครับ
แต่สิ่งที่เราจะทำให้พืชผลทางการเกษตรนั้น
นอกเหนือจากจะเพิ่มมูลค่าให้แล้วนะครับครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะสามารถรักษาไว้ในรูปที่จะ มีอายุของของการบริโภคหรือต่างๆนะครับได้นาน ครับ
หรือมาสามารถที่จะส่งขายในระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับครับ

สำคัญมากนะฮะเราจะส่งเป็นแบบผลไปตลาดโลกนี้
มันมันหมดยุคแล้วใช่ไหมฮะมันต้องรู้จักแปรรูปด้วยใช่ไหม
ก็พอมีนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีหลายอย่าง ที่เราอาจจะมีผลผลิตทางด้านวัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะครับอ่าฮะ ครับครับ
การแปรรูปเป็นการเพิ่มมูลค่าเข้าไป
แต่ในกระบวนของการแปรรูปที่เปลี่ยนแปลงจากพืชผลทางการเกษตร มาเป็นพืชผลไปเป็นผลิตภัณฑ์ทางอุตสาหกรรมนั้นครับครับ
มันจะมีกระบวนการมีความซับซ้อน ต้องผ่านอะไรบ้าง
ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร นะครับไม่ว่าจะเรื่องของมาตรฐานคือมาตรฐานตัวผลิตภัณฑ์เองครับ
หรือแม้กระทั่งมาตรฐานกระบวนการในการแปรรูปด้วย นะครับอืมครับ
และและในกระบวนการนั้นมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของต้นทุนการผลิต
เรื่องของการจัดการคุณภาพการบริหารงานอะไร ต่างๆรวมทั้ง เรื่องระบบโลจิสติกอะไร ต่างๆครับ อืม ทั้งระบบ เลยสิครับ เออ ครับ
ซึ่งจะมีนัยยะสำคัญนะครับในส่วนของบริบทของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้น ครับ
เราไม่ได้มองแค่กระบวนการแปรรูปเท่านั้น
แต่เราพูดถึงพยายามที่จะรวมกันในเรื่องของเกษตร อุตสาหกรรมและบริการที่มัด รวมเข้าหากันให้ได้ครับอ่าฮะ
ซึ่งแยกกันไม่ออกในกระบวนการในการพัฒนาของ โครงการนี้ครับ ครับ

ดังนั้นก็ขยายความกันอีกสักครั้งฮะ

เพราะหลังจากที่เราดูความจำเป็นหรือความต้องการ หรือสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้
เพื่อยกระดับขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันของของผู้ประกอบการที่ต้องการแปรรูป อุตสาหกรรมทางการเกษตร ครับ
คือทางกระทรวงก็วิเคราะห์เรื่องนี้มาใช่ไหม
ครับ เราก็ไปดูแล้วคิดว่ามันน่าจะมีแผนงานที่สำคัญสำคัญนะครับในส่วนของกระบวนการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบงาน นะครับครับครับ
ว่ากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเงินส่วนตัวเงินบริษัท ไม่งั้นจะปนกันหมดแล้วไม่ สามารถรู้ต้นทุนนะครับ ครับ อืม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

บางบางเส้นผมขาวหรือ หรือหรือหรืออยู่ใต้ตาเราบางทีเรา มองไม่เห็นนะครับครับ ครับครับ
กระบวนการที่เข้ามาเนี่ยในขั้นตอนที่เข้ามาหลังจากที่ท่านเดินเข้าไปที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
ท่านก็สามารถเข้าไปสมัคร แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราที่ประจำสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยนะครับครับครับ
รับทราบรายละเอียดของของของโครงการก่อนนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ต้องการความพร้อม ครับ
เรื่องทั้งใจนะครับและเรื่องของของธุรกิจเองด้วย ในการที่เขาร่วมพัฒนาร่วมไปกับเราอ่าฮะครับ
เท่ากับเป็นทั้งตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้น
เป็นทั้งผู้ให้คำปรึกษาผู้ร่วมพัฒนา
จนกระทั่งเป็นผู้ที่เห็นความสำเร็จของเขา
ใช่ครับ อัน นี้มันก็เราเราก็จะมีโครงการอื่นๆของกระทรวงอุตสาหกรรมนะเออครับ
หน่วยงานอื่นๆจะไปต่อเนื่องจากต่อยอดจากโครงการเหล่านี้ได้
ซึ่งจะมีความซับซ้อนและมีความเข้มข้นมากกว่านี้

แล้วเราเน้นเรื่องแปรรูปเพราะมันมีความเชื่อมโยงกับ
เศรษฐกิจภูมิภาคค่อนข้างเยอะครับ อืมครับ
ปีก่อนนั้นปีห้าเก้าผลสำเร็จเป็นยังไงบ้างครับท่าน?
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเราดูแล้วจำนวนที่เพิ่มขึ้น ครับ
ในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาประมาณสี่พัน กว่าล้าน ครับ
และอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีจำนวนร้อยร้อยกว่าราย

ก็จะสามารถลดต้นทุนการผลิตโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม ครับ
ถ้าเกิดใครที่เข้าไปในตลาดก็เพิ่มยอดขายในตลาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์

ครับนี่เราให้ได้เห็นกราฟนะฮะตามแผนงานต่าง
ที่ถือว่าผลสำเร็จจากการดำเนินงานมีการเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงบ้างฮะ
ท่านครับดูสิแต่ละแผนงานนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการทีนี้
เห็นทั้งความสำเร็จสำหรับผู้ประกอบการเองแล้ว
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกเพิ่มเงิน เพิ่มเงินเข้ากระเป๋าให้ท่านได้
เพิ่มรายได้ได้และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ย

ใช่ครับใช่ครับ เราเราเรามอบรางวัลให้ทุกปีนะครับ ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ให้ให้ให้กับผู้ผู้ประกอบการที่เขาร่วมโครงการ ครับ
ถึงความสำเร็จ นะครับก็ ผลิตภัณฑ์ไหนก็ตามที่ผ่านโครงการนี้ อืม ครับ
เราพยายามที่จะใส่ตราไปให้เขา ด้วยว่าให้เขาว่า ธุรกิจของเขาครับ
พิพิธภัณฑ์ของเขานั้นผ่านการเข้ามาร่วมโครงการกับเรานะครับครับ
ก็คงจะเป็นการเพิ่มมูลค่าในระดับหนึ่ง

ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านอยากเข้าร่วมโครงการนี้
ดังนั้นอยากให้ท่านประหลัดได้พูดถึงโครงการนี้เชิญชวนกันอีกสักครั้งครับ

จะเป็นการเสริมนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของเศรษฐกิจในภูมิภาคนะครับ
แล้วก็ภาคการเกษตรของไทยนั้นมีความหลากหลายทั้งวัตถุดิบค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นผมคิดว่าจะเป็นการช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนให้กับภาคเกษตรนะครับ ของไทยในอนาคตครับ อืมนะครับ
ก็สามารถนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้

ครับคือความหวังดีแล้วก็ความปรารถนาดีจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับ
ที่ต้องการที่จะพัฒนาผู้ประกอบการทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมเป็นระบบนะฮะเป็นระบบทั้งหมดนะครับ
และการไปยืนบนตลาดโลกได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่มา พูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณครับมี ความยินดีครับคุณสุดสกุลครับ ขอบคุณครับ

จะได้ดูศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับ